ทางด้านของผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คาดว่าน่าจะสามารถซ่อมรางรถไฟ
บริเวณที่เกิดอุบัติเหตุให้แล้วเสร็จได้ภายในคืนนี้นะคะ
ส่วนจะเปิดให้ใช้บริการได้เมื่อไหร่
คงต้องรอให้ทางโยธาธิการมาประเมินความปลอดภัยก่อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กับคุณดารินหอวัฒนากุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะก็ยังคงระดมกำลังในการช่วยกัน
ซ่อมแซงรางรถไฟที่ได้ความเสียหายค่ะ

ฝ่าแผงกั้นเข้ามาพุ่งชนรถไฟ
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะใช้หัวรถจักรกู้
แล้วก็เคลื่อนย้ายตู้ขบวนโดยสารรถไฟ
สายสองห้าห้าธนบุรีหลังสวน
ที่ถูกรถบรรทุกสิบล้อที่บรรทุกวัว
พุ่งชนบริเวณทางตัดรถไฟ
ถนนเพชรบุรีหาดเจ้าสำราน

ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคนค่ะ

เป็นพระภิกษุนะคะยืนทองวีอายุแปดสิบเอ็ดปี
วัดหนองยิงหมีจังหวัดประจวบคิริคัน
และนายเล็กยอดโมกนายสมชายอาคำ

นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บ สามสิบหก คนค่ะ

ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย
ได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยระบุว่าคาดว่าการซ่อมแซมแล้วก็การเคลียร์พื้นที่
จะสามารถทำได้นะคะในสิบเก้านาฬิกาคืนนี้
จากนั้นก็จะมีการซ่อมแซมรางรถไฟ

โดยจะมีการเปลี่ยนหมอนรถไฟใหม่
คอนกรีตเป็นไม้ในจุดที่เสียหายระยะทาง สี่ร้อย เมตร
แต่จะเปิดใช้ได้ตามปกติเมื่อใดนั้น
ยังต้องรอการประเมินจากฝ่ายโยธาธิการ
เพื่อดูในเรื่องของความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งในส่วนของผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้น
การรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมที่จะเยียวยา
ส่วนรถบรรทุกคันที่ก่อเหตุทางการรถไฟค่ะ
ก็จะมีการฟ้องร้องค่าเสียหายอย่างแน่นอน

ว่ามีการวิ่งแซงรถที่จอดรอสัญญาณรถไฟอยู่ค่ะ

ได้เข้าไปตรวจสอบรถบรรทุกที่เกิดเหตุ
ภายในหัวรถพบศพของนายเล็กยอดโมก
เสียชีวิตบริเวณที่นั่งคนขับ
ใกล้กันพบศพนายสมชายอาคัม

นายสมชายนาคแสนพญา
ซึ่งเป็นพนักงานขับรถไฟ

เพื่อมุ่งหน้าไปยังอำเภอหลังสวน

จากสถานีรถไฟประมาณห้ากิโลเมตร

ผ่านจุดกั้นรถไฟไปเกือบครึ่งขบวนค่ะ
รถบรรทุกสิบล้อคันดังกล่าวก็ได้วิ่ง

แล้วก็ตู้ขบวนที่แปดของขบวนรถไฟ
ตกรางเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต

ซึ่งสาเหตุนะคะเบื้องต้นตำรวจคาดว่า
เกิดจากระบบเบรกขัดข้องค่ะ
เนื่องจากว่ารถบรรทุกได้มีการหักหลบ

ก่อนที่จะพุ่งชนรถไฟอย่างเต็มแรงโดย
การเบรกแต่อย่างใดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็จะต้องรอผลการตรวจเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ ค่ะในส่วนของที่สถานีรถไฟเพชรบุรีนะคะ
ซึ่งเป็นจุดขนถ่ายผู้โดยสาร
ในเส้นทางที่จะ ล่องใต้ลงมา
นะคะทางด้านของการรถไฟก็ได้มีการจัดรถบัสค่ะ
เพื่อที่จะขนถ่ายผู้โดยสารไปยังสถานีหัวหิน

ก็พบว่าไม่มีผู้โดยสารที่ตกค้างค่ะ
เนื่องจากว่ามีการขนถ่ายผู้โดยสารเสร็จไปตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี้ค่ะ ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ค่ะขอบคุณคุณดาริน